ร้อนหนาวในเช้าวันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศการใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้านะครับ

จากในพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วกรุงเทพมหานครก็มีหมอกอึมครึมปกคลุมอยู่หลายจุดหลายพื้นที่
ซึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของฟ้าหลัวนะครับเป็นลักษณะของอากาศที่มีความชื้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ความชื้นมาจากไหนคุณผู้ชมมาดูกราฟิกนี้นะครับ ถ้าหากดูดีๆเนี่ยนะครับลูกศรที่คุณผู้ชมสังเกตอยู่นี้
เป็นลูกศรที่แสดงถึงทิศทางของกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้เองมีกระแสลมสองทิศทางที่พัดเข้ามาสู่เมืองไทยของเรานะครับ
ทางแรกก็คือมาจากในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างอ่าวไทยนะครับหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยขึ้นมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
พอความชื้นเหล่านี้ขึ้นมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง ก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ต่อไปได้อีกนะครับ
เพราะว่ามีอีกหนึ่งกระแสลมเข้ามาก็คือกระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศไทยมีลักษณะของกลุ่มก้อนเมฆอึมครึมมีฟ้ามีฝนเกิดขึ้น
แต่ว่าหลังจากนี้ครับสิ่งหนึ่งที่จะมาช่วยดับร้อนช่วยเอาฝนเหล่านี้ออกไปก็คือบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีบทบาทต่อในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนจนถึงตอนกลางเนี่ยนะครับ
ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือต้นสัปดาห์หน้านะครับต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่ครับ
โดยคาดการณ์ว่าจะทำให้อุณหภูมิในหลายจุดหลายพื้นที่ลดลง หกถึงแปด องศาเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่นนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเป็นต้นไป
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่นะครับนี่คือประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ออกมาประกาศเตือนนะครับ
ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครในระยะนี้มีฝนนะครับยี่สิบเก้าถึงสี่กุมภาพันธ์
มีฝนฟ้าขนองเพราะว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยนะครับจะแผลลงมาหลังจากนั้นครับ
หลังจากฝนฟ้าขนองผ่านไปอุณหภูมิจะเย็นลงนะครับโดยคาดการณ์ว่าจะลดลงประมาณ หกถึงแปด องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ภาคใต้
คลื่นนั้นก็จะสูงขึ้นนะครับฝนจะไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างแทน
เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกนี้หน่อยนะครับเป็นกราฟิกการคำนวณการคาดการณ์ความหนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองไทยของเรา
ในรอบนี้จะมีลุ้นมีหวังหรือเปล่าที่จะเย็นเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะครับ
โดยจากการคาดการณ์จากปัจจัยขณะนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมา
รวมไปถึงเรื่องของคลื่นกระแสลมที่มีการพัดผ่านในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็คาดการณ์ว่าจะทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
มีลุ้นที่จะอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินเนี่ยนะครับมีการค่อยๆแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิเย็นสุดในรอบนี้เนี่ยนะครับในช่วงวันที่สองถึงวันที่สามจะสังเกตว่าพื้นที่สีฟ้าเนี่ยนะครับแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เลยนะครับ
ส่วนสีน้ำเงินก็มาปกคลุมแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
นั่นก็หมายความว่ารอบนี้ก็มีหวังที่เราจะลุ้นได้เจอกับลักษณะความหนาวเย็นเหมือนครั้งที่เราเจอมาก่อนหน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายจุด มีทั้งเรื่องของอากาศร้อนอบอ้าวมีทั้งเรื่องของฝนมีทั้งเรื่องของความหนาวเย็นที่จะมา
ดังนั้นสุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ